สุดครับวันนี้เป็นการประชุมของพรรคประชาธิปัตย

เลื่อนมาจากครั้งที่แล้ว เก้า กรกฎาคม
เพราะว่าครั้งแรกนั้นองค์ประชุมไม่ครบ
ล่มครั้งแรกล่ม ครั้งแรกล่มเลยต้องเลื่อน และ ครั้งนี้ ล่ม นะคะ อุตส่าห์ใช้คำว่าเลื่อนแล้วนะ และ ครั้งนี้ครั้งที่สองก็ เพราะว่าองค์ประชุมไม่ครบเหมือนกันครับ วันนี้ครับหกสิงหาคมเป็นการประชุมของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อจะเลือกเฟ้นกรรมการ
พักนะครับเพราะว่าชุดปัจจุบันคือชุดรักษาการนะฮะ
การประชุมใหญ่พักประชาธิปัตย์ครั้งที่สองครับ
เพื่อเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่

เฉพาะคุณอภิษฎเวชชาชีวะคุณนราพัฒน์แก้วทอง
แคนดิเดตที่เตรียมเสนอตัวเป็นหัวหน้าพรรค
นี่นะฮะบรรยากาศตอนแรกก็ดูชื่นมื้นดีนะครับ
ก่อนการประชุมเนี่ยนายสาธิตปิตุเตชะ
รักษาการรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า
น้ำหนักในการโหวตเสียสมดุลของการเป็นพักการเมือง
เพราะสสหนึ่งคนจะมีน้ำหนักคะแนนเท่ากับสมาชิก ยี่สิบหก คน
แบบนี้ดูจะผูกขาดอยู่ที่สอสออย่างเดียว
คนที่เป็นสอสอเหมือนกับว่าจะมีอำนาจในการถ่วงเนี่ยเยอะกว่า

ไม่อยากให้ประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
อยากให้คุณอภิษฎกลับมาเป็นหัวหน้าพักทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
กรอบกู้สถานการณ์ให้กลับมาเป็นที่ยอมรับของประชาชนให้ได้
พอถึงกำหนดการเริ่มประชุมตอนเก้าโมงครึ่งครับมิ้นคุณผู้ชม

นาวาตรีสุธรรมระหงษ์ผอพักขอให้รออีกแป๊บหนึ่งก่อน
รอให้มวลสมาชิกอย่างน้อยสองร้อยห้าสิบคน

ก็เปิดประชุมไม่ได้ครับ
สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ รวมเลยเวลาที่เรานัดมาประชุมมาใน ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับขณะนี้มี
องค์ประชุมที่เป็นองค์ประชุมทั้งสิ้นนะครับมาลงชื่อ

ไม่ครบองค์ประชุมตามที่
กฎหมายพรรคการเมืองกำหนดและความบังคับพรรค

จึงไม่สามารถจะ

รักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
จัดแถลงข่าวทันทีครับยืนแถลงข่าวแล้วคุณเห็นไหมฮะ
กลุ่มเพื่อนพี่น้องสอสอเขาเรียกว่ากลุ่มเพื่อนเพื่อนต่อ

คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยนะฮะประนามพฤติกรรม
ของสมาชิกบางกลุ่มที่ตั้งใจไม่ร่วมประชุม
บางช่วงให้สัมภาษณ์ใช้คำว่าเลวซามเลยนะฮะ

แล้วก็บอกด้วยว่าบางคนมาไม่ลงชื่อ
และมีการให้องค์ประชุมไปเที่ยวสปลาวไม่ต้องมาร่วมประชุม
ถือว่าพฤติกรรมเหล่านี้ไม่เหมาะสมไม่ควรเกิดขึ้น
ถ้าคิดว่าพักประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของ
ก็ต้องทำให้เหมือนกับคำพูดไม่ใช่มาเตะถ่วงแบบนี้
เดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายไปลองดูว่าดำเนินการอะไรได้บ้าง

ต้องใช้เงิน สาม ล้านถึง สี่ ล้านบาทนะในการจัดประชุมเนี่ย
และกลายเป็น ว่า สูญเสียเงินเปล่าหรือเปล่าลอง ฟังฮะ แต่ วันนี้ที่ทุกคนคุยกับผมเนี่ย เขาว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบ แต่เกิดโดยพฤติกรรม ของกลุ่มคนบางกลุ่มในพรรคประชาธิปัตย์เองมีการ ให้องค์ประชุมออกจากห้องประชุม มีการให้องค์ประชุมไม่ลงชื่อในการประชุม มีการให้องค์ประชุมไปเที่ยวประเทศลาว
เพื่อไม่ต้องมาประชุม ซึ่งผมถือว่าพฤติกรรมเหล่านี้
เป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นสถาบันทางการเมือง
ถ้าจิตสำนึกกลับคืนมา ประชาธิปัตย์จะเดินไปข้างหน้าได้
ผมจริงผมไม่อยากจะบอกตัวเลขหรอก
แต่วันนี้ที่ทุกคนคุยกับผมเนี่ย เอาว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด แล้วกัน

สสที่เขาเขาคิดว่าพรรคควรเดินแนวทางนี้มีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด คน
คือนอกจากจะแถลงแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกตอนนี้ความร้อนแรงสงสัยจะย้ายมาอยู่ประชาธิปัตย์
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนโพสต์เฟซบุ๊กด่าค่ะ
ด่า ใช้คำว่าด่าได้เลยค่ะมาคำแรกเป็นไงคะ
ซอดอขออนุญาตไม่อ่าน
ตอนแรกผมมองไปที่คำว่าสามัญสำนึกนะเห็นมีเครื่องหมายคำพูดแต่ คำแรกปังกว่าค่ะ

สอเสือดอเด็กสามัญสำนึกล้มประชุมไม่เคารพกติกาของพัก
ปากบอกพื้นที่ของคนรุ่นใหม่แต่คนรุ่นใหญ่จะขวางทุกเรื่องไม่ได้
เราต้องให้คนรุ่นใหม่มีพื้นที่คิดมีพื้นที่ทำงาน
มีความสุขสนุกกับการทำงานและทำงานเป็นทีมได้
ไม่ใช่ห้ามไปทุกเรื่องห้ามห้ามห้ามห้ามห้ามจนทีมแตก
คนรุ่นใหญ่ทั้งหมดควรเป็นที่ปรึกษาและเป็นอาจารย์ทางการเมืองของน้องรุ่นใหม่

พรรคประชาธิปัตย์ควรเป็นแฮชแท็กแสงแห่งความหวังแฮชแท็กแสงแห่งโอกาส
ประชุมครั้งต่อไปกางเต็นต์เลือกหัวหน้าพัก
ได้เอาเงินที่ประชาชนสนับสนุนพักไปใช้ประโยชน์
ไม่ใช่ผลาเล่นเพื่อล้มองค์ประชุม

เมื่อกี้นี้ประโยคของสสออสเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยนะฮะ
รักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย

ผมเนี่ยมีสสที่เห็นด้วยเนี่ยยี่สิบเอ็ดคน

กลุ่มเพื่อนต่อดังที่เห็นหน้าจอครับ
ก็จะมีสอสอในจังหวัดตรังนะฮะ

ประจวบคีรีขันอีกสองคน
นอกจากนี้ก็จะมีสสนครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะ

นอกจากนี้มีปัตตานี รวมทั้งพัทลุงอืม
แล้วก็มีอุบลราชธานีมีแม่ห้องศร

เหล่านี้คือกลุ่มสอสอเพื่อนต่อ

สสเฉลิมชัยศรีอ่อน

ในขณะที่นายนราพัฒน์แก้วทองรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ในผู้ที่ประกาศตัวจะชิงตำแหน่งหัวหน้าพัก
ก็ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มของนายเฉลิมชัย
บอกว่าเหตุผลที่อยากจะเข้ามาเปลี่ยนมาปลดล็อกข้อบังคับหลายเรื่อง
เพื่อให้โอกาสคนรุ่นใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงพักให้สู้กับภายนอกให้ได้
แต่ปัญหาคือคนรุ่นเก่าไม่ปล่อยฮะ
ด้านคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ก็ย้ำว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามข้อบังคับของพรรค
แม้จะอยู่ในช่วงรักษาการแต่กรรมการบริหารพรรคที่เป็นชุดรักษาการ
มีอำนาจเต็มนะฮะมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจ
ในการโหวตมติต่างในสภา
ตราบใดที่ยังไม่มีกรรมการบริหารชุดใหม่มาครับ
เช่นเดียวกับคุณชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์นะฮะ
บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เป็นกรรมการบริหาร
เมื่อมีความเห็นแตกเป็นสองคั่วต้องหาคนกลางมาพูดคุย
แม้จะไม่มีกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แต่ชุดรักษาการยังมีอำนาจเต็ม
ก็พูดเหมือนกันกับที่คุณจุรินบอกนะฮะ
ยังตัดสินใจได้ว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่
อย่าปล่อยให้คนใดคนหนึ่งทำอะไรด้วยตัวเอง
เพราะจะทำให้ภาพรวมของพักนั้นเสียหายได้
เผ็ดร้อนมากครับนี่คือความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ